นอกจากความร้อนแรงในวงการการเมืองแล้วนะครับ
ยังเกิดความร้อนแรงในวงการผ้าเหลืองด้วย
ตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในเดือนมกราคมครับ

ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชนั้น

เจ้าอาวาสวัดสะเกดออกจากทุกตำแหน่งนะครับ
หลังจากพบความผิดปกติในการใช้เงินแผ่นดิน
ในงานศพสมเด็จพระพุทธจารย์เกี่ยวอุปเสโน

ติดตามบันทึกไทยบันทึกโลก สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในเรื่องนี้จากรายงาน
ครับ หลังจากที่สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.
ได้ตรวจพบความผิดปกติในการบริหารจัดการงบประมาณ
จัดงานพระราชทานเพลิงศพสมเด็จพระพุทธาจารย์เกี่ยวอุปเสโน
อดีตเจ้าอาวาสวัดสะเกดราชวรมหาวิหาร
อดีตประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช
ซึ่งในขณะนั้นพระพรมสุธีหรือเจ้าคุณสนอ
ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดสะเกด
และมีอำนาจเบิกจ่ายงบประมาณดังกล่าวได้แต่เพียงผู้เดียวนั้น
ทำให้ที่ประชุมมหาเถระสมาคม ซึ่งมีสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์
ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชเป็นประธานประชุม
มีมติให้ปลดพระพรมสุธีออกจากการปฏิบัติหน้าที่
ประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศ
สั่งพักปฏิบัติหน้าที่เจ้าคณะภาคสิบสอง
และมีมติให้ออกจากตำแหน่งกรรมการมหาเทรสมาคม
รวมถึงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดสะเกดด้วย
ซึ่งส่วนหนึ่งของการสั่งปลดในครั้งนี้
เนื่องจากพฤติกรรมของพระพรมสุธี
ที่สอทุจริตต่องบประมาณงานพระราชทานเพลิงศพ
สมเด็จพระพุทธาจารย์จำนวน หกสิบเจ็ด ล้านบาท
เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของมหาเทรสมาคม

รวมถึงไม่ให้เป็นที่เคลือบแคลงสงสัยของสังคมอีกต่อไป
มี ข้อร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่อง การเงินที่สตงตรวจสอบอยู่
ก็จึงพัก คือคือให้พ้นหน้าที่ เกี่ยวกับ งานของ การกำกับดูแลพระธรรมทูต

อย่างหนักถึงพฤติกรรมที่เคลือบแคลงหลายอย่าง
ที่ระบุถึงความร่ำรวยผิดปกติ
เช่นธุรกิจสวนกล้วยไม้กว่าสามร้อยไร่

รถยนต์ราคาแพงกว่า ยี่สิบ คัน

ระหว่างพระพรมสุธีกับพระพรหมสิต

ที่ถูกปลดออกจากการทำหน้าที่ดูแลบริหารจัดการเงินบริจาค
ในส่วนพื้นที่ภูเขาทองภายในวัดสะเกด
โดยกล่าวหาว่าอาจมีการยักยอกเงินบริจาค

ในที่สุดหลังจากมีมติปลดพระพรมสุธี

หน้าที่เจ้าอาวาสวัดคนใหม่
ถือเป็นเรื่องราวที่สะท้อนวงการสงฆ์อย่างยิ่ง

ออกจากตำแหน่งกรรมการมหาเถรสมาคม
ในประวัติศาสตร์วงการสงฆ์ที่ถูกปลด

พระสังฆราชสกลมหาสังคปรินายกมีพระบัญชาปลดพระธรรมกิติวงศ์
หรือเจ้าคุณทองดีออกจากตำแหน่งกรรมการมหาเทรสมาคม

เนื่องจากมีปัญหาการปฏิรูปการศึกษา
ส่งผลกระทบต่อสถานะของคณะสงฆ์
แต่ยังดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดราชโอรสารามเท่าทุกวันนี้
ส่วนเจ้าคุณพระพรมสุธีหรือเจ้าคุณสนอนั้น
โดนหนักกว่าเมื่อถูกปลดทุกตำแหน่ง
ส่งผลให้ไม่เหลือตำแหน่งทางการปกครองสงฆ์อีกต่อไป